เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
งั้นวันนี้เราไม่ดูดวงชาวได้ไหม

อะวันนี้เปลี่ยนดวงคุณมดดำเลยแล้วกัน
อยากรู้เหมือนกันว่าช่วงนี้เสียเงินเยอะไหม เยอะ

ถ้างั้นเราดูนับจากนี้ปี หกสิบ ของชาวจะเป็นอย่างไร

กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลือดตกยางออกซวยซับซวยซ้อน

ย้ายบ้านตกงานเปลี่ยนงาน

แสดงว่าคนที่เกิดราศีกันตลอดระยะเวลากี่ปี

คือมันไล่เลียงมาเลยนะตั้งประมาณสัก สามสี่ ปี

เดี๋ยวนะ ราศีกันเนี่ยเพิ่งลืมตาอ้าปาก
หรือเริ่มจะมีความหวังตั้งแต่ ปีสองร้อย ห้าเก้า
ปลาย ประมาณวันที่สิบหกกรกฎาคมมาเนี่ย

คือก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่มีปัญหาตลอดทุกอย่างหมด

เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก
คือตอนนั้นเนี่ยทำใจไว้แล้วว่า

เพราะว่าอยู่ดีก็ปีชงไปแล้ว
มาชงอีกแล้วไปชงร่วมกับเขาอีก

พอมาหลังวันที่ สิบหก ที่อาจารย์บอก
มันมีแต่ งานก็เข้า ค่อยๆค่อยๆดีขึ้น
บ้านที่เราเคยแบบเคยแบบอยู่แล้วแบบว่า

ถึงอยู่คนเดียวเราก็มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย

เวลาเกิดก็อย่าไปให้ใครรู้แล้วกันส่วนตัว
ตามวันที่เกิดกับเวลาเกิดเช้าเกิดเช้าเนี่ย
ถ้าเกิดใครเกิดพร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้น

เขาเรียกเกิดพร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้น

ทั้งกันเต็มแล้วก็ทั้ง ลัคนา ก็กันลัคนาราศีกัน

อาจารย์เช้า กันอย่างเดียว เลยใช่ราศีกัน ราศีกันอย่างเดียวเลย
คือคนเกิดราศีกันในในสิ่งที่ตัวเอง

หนึ่งบุคคลผู้เกิดราศีกันเป็นคนชอบอ่าน
ชอบดูชอบฟัง
คิดพลิกแพลงแผลง
เปลี่ยนแปลงพัฒนาปรับปรุง

อะไรที่เยื่อนเยอะยืดเยื้อยากไม่เอา
แต่ถ้ามันมีค่าสนใจ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะต้องเอาเวลามาเก็บมัน
ตามเก็บมันนี่คือรากในความเป็นอย่างนี้

วันอาทิตย์แรมแปดค่ำเดือนสิบปีเถาะ

ลักษณะราศีกันหรือคนเกิดราศีกันเทพ

เป็นคนที่จะได้ดีด้วยการพูด
การเจรจาพาธี
พูด หยาบคายทะลึ่งก็ดูน่ารัก
สามารถเอาประโยคมาสารต่อประจักษ์

แล้วเป็นคนที่มีปฏิพันธ์ไหวพลิบพลิกแพงรวดเร็วฉับพลัน

เกิดลักษณะราศีกันมีดาวอาทิตย์กลุ่มจุดเกิดมีดาวพุทธกลุ่มจุดเกิด

มาเป็นพระพุทธพระศุกร์และโลกของเรา

มันจะอยู่ใกล้ใกล้กับพระอาทิตย
เพราะฉะนั้นชาวเกิดมาอาทิตย์อยู่ราศีกัน

เกษตรแปลว่ามั่นคงมั่นคงเหมือนที่ดินทำการเกษตรอันกว้างใหญ่
แปลว่าถ้าตราบใดยังพูดได้

จะนำพามาซึ่งทรัพย์มีวิชาเหมือนมีทรัพย์

ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรี

เนี่ยปากหาทรัพย์เป็นคนปากหาทรัพย

ครับผม ใช่ครับ อาชีพเดียวเลย
เป็นดีเจเป็นพิธีกร

ถูกต้องเดี๋ยวว่า มาอ่าเนี่ยช่วงบั้นท้าย อืม

จริงแล้วพี่เช้าตอนเด็กเป็นเด็กดื้อ

มีพี่น้องไหมเนี่ย มีพี่น้องห้าคนครับพี่หนุ่ม

พี่ชายก็ทำงานเกี่ยวกับวิศวะคอมพิวเตอร์
เขาก็จะไปตามประเทศต่าง

พี่สาวก็เป็นปิโตเคมี โอ้โห

ทำไมน้องไม่เป็นเหมือนพี่น้องล่ะคะ
คือผมจะเป็นพวกคือแปลกประหลาดที่สุด

ชอบพูดชอบให้ตัวเองเด่น
มากกว่าคนอื่นเพราะว่าตอนเด็กเนี่ย
ในซอยบ้านเด่นไหม จริงเหรอ เด่น คน
รู้จักเลย ระแวกบ้านบ้านนี่คือรู้จักชาว
เพราะว่าบ้านผมเนี่ยจะเป็นร้านค้าที่ใหญ่ที่สุด

ถ้าเป็นสาวๆผมก็จะตักให้เยอะ ให้เยอะ

ถ้าเป็นหนุ่มๆผมก็จะตักปริมาณที่แบบพอพอ

ตอนผมเด็กเนี่ยจะไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้าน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

พี่เนี่ยแต่ละคนก็อะเป็นนักเกี่ยวกับน้ำมันคนหนึ่ง เป็น วิศวะคอมคนหนึ่ง เรียนเก่ง หมด เลย อืม

ใช่ที่บ้านเขาจะบอกว่าเนี่ยโตขึ้นไปเนี่ยพึ่งไม่ได้แน่นอน

ซื้อบ้าน ให้พ่อให้แม่ มากที่สุด ให้พ่อให้แม่ภูมิใจไหม

คือตามพื้นดวงชะตานี้นะวิถีชีวิตของคนเกิดราศีกันเนี่ย
หากมันจะต้องมีเหตุเพศภัยอะไรก็ตามทีที่เกิดขึ้นกับชีวิต
หรืออะไรก็ได้ที่ยังไม่เป็นไปตามที่ปรารถนาในวันเวลาหนึ่งเนี่ย
ขอให้ยึดคิดดีทำดีฝ่ายดีและมุ่งมั่นในเรื่องดีเอาไว้วัน
เมื่อถึงเวลาฟ้าเปิดดวงชะตาก็จะบันเจิดอย่างเช้านี่ไง
ใช่ครับอาจารย์ ช่วงที่ผมแบบกำลังจะจะตกอับ ไม่มีงาน อืม
หรือว่าช่วงที่ตอนนี้ดวงเราไม่ดีเงินไม่มี
ผมก็คิดถึงเสมอว่าสิ่งที่เราทำดีสิ่งที่เราทำไปดีเนี่ย
สิ่งที่เรากระตันยูกับพ่อกับแม่ เดี๋ยวมันจะกลับมาหาเราเอง
แล้วมันก็มาจริงฮะ ก็จะมีคนหยิบหยิบยื่นงานมาให้ อืม
มีคนมาอุ้มมามาคอยช่วยมาเสนอโปรจงโปรเจกต์
ซึ่งทำเวลาสั้นแต่ได้เงินอะไรประมาณนี้
คือถ้าดูอย่างนี้นะ ทำไมจึงชอบวงการบันเทิง
แล้วรู้สึกเสมอว่าวันหนึ่งจะต้องดัง
ก็ง่ายในดวงชะตานี้เนี่ย ราหู ดาวศุกร์เขาดีไหม
คนเกิดในวงการบันเทิงหรือเป็นคนโด่งดังในวงการบันเทิง
ราหูต้องเด่น จำได้ไหมราหูโคจรได้ตำแหน่งที่เด่น
แล้วผมได้ทายไว้ว่าในปีสองพันห้าร้อย
จะเกิดดาวดวงใหม่ในวงการเป็นที่ประจักษ์และรู้จักกันไปทั่ว
เห็นไหม ทั้งณเดชน์ทั้งเจมส์จิหรือใครเกิดดาราเก่า
จะต้องค่อยหายไปเพราะมันเป็นจุดเกิดเขาเรียกว่าลาหูเป็นมหาอุด
กำลังอธิบายอะไรสิบแปดปีมีครั้งหนึ่ง สิบแปดปีของชาวชาวตอนนั้นรอบสามสิบ อ๋อเหรอ สิบแปดปีเลย
หมายความว่าไงในปีที่เช้าเกิดคือปีสองร้อยสิบแปด
ราหูเป็นมหาอุด อยู่ราศีพิจิกเหมือนกับเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบอ๋ อ
ก็แปลว่าอาจารย์กำลังจะมองย้อนกลับไปว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ราหูมันเป็นกี่รอบ
ของราหูที่มันเป็นมหาอุดคือสิบแปด
แปลว่าตอนอายุสามสิบหกปีชาวเริ่มเกิด เริ่มมีคนรู้จัก
มันมาพร้อมกับมีปัญหาต่างมากมายเพราะอะไร
เพราะลาหูจรเป็นมหาอุดทัพราหูเดิม
แปลว่าวงการบันเทิงเปิดให้กับตัวของชาว

เกิดปีนั้นจริงๆมดพี่เพิ่งจะมาประสบความสำเร็จ ตอน
ตอนอายุสามสิบ สามสิบประมาณสามเนี่ยที่อาจารย์บอกเลย
ปีห้าสี่แล้วก็เริ่มแบบเริ่มมีชื่อเสียง
ที่เริ่มมีทีวีโอเคแหละเป็นดีเจเป็นมานานแล้ว อ่า
เป็นนักร้องออกเทปก็เคยมีมาแล้ว ถูก

ออกเทป อะช่วยร้องเพลงให้คุณสุริวิภาฟังสักนิดหนึ่ง โอ้พี่หนุ่มแม่

ไสยศาสตร์ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เอ้า เออเคย ได้ยิน

เล่นเป็นใครอะเล่นเป็นหนึ่งตัวในนั้นนะครับผม

คุณกำลังจะบอกว่าเมื่อคุณเพิ่งมาลืมตาอ้าปาก

นี่ครับพี่เชาอยู่นี่

ถ้างั้นวนเวียนอยู่ในวงการนานแค่ไหนละ
ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า พี่เชาเข้ามาปีนี้ สิบหก อยู่มา สิบหก ปีครับผมเกือบ สิบเจ็ด ปี
เข้ามาวงการได้ยังไงอันนี้เป็นวันแรกหรือยังแรกของวง
แรกคือชิ้นงานแรกที่ผมเข้ามาในวงการเลยคือเป็นศิลปิน
ตอนนั้นเนี่ยผม ผม มีรุ่นพี่ เป็นพี่ต๊อกสุปชื่อพี่ต๊อกสุปกรณ์ อืม มีเพื่อนป่ะ อืม
พี่ต๊อกสุปกรณ์นี่แหละเขาเรียนอยู่ที่เดียวกับผมที่ธุรกิจ

ผมเห็นพี่คนนี้ทำไมมันเท่จังวะตอนนั้นพี่ต๊อกเขาเต้นให้กับพี่เจแล้ว ใช่
ผมเขาจะยาวเหมือนเด็กฝรั่งเด็กอเมริกันพวกอเมริกันพวกฮิปฮอป
แล้วเขาแต่งตัวแบบตัวเกงตัวใหญ่ๆเสื้อโค้งแล้วก็ผูกผ้าไปเรียนมหาลัย
โอ้โหพี่คนนี้เท่มากผมก็เข้ามหาลัยไปพี่เขาชวนไปเตะบอลก็ไปด้วย
แล้วเห็นพี่คนนี้เขาจะเรียกว่าไอ้บึกไอ้บึก
เพราะว่าเขาตัวกล้ามล่ำแล้วหล่อมากเขาบึกไอ้บึกไอ้โบ้ไอ้โบ้ส่งมา
บางคนเรียกแลมโบ้ โบโบโบส่งมาแล้วแล้วพอสมมุติว่าเล่นบอลคันเขาก็เรียกผมเช้า เออโบโบเขาเรียกโบ
เชาเชาเชาเชาแล้วเขาบอกว่าเอ้ยชื่อเชาใช่ไหมอะเดี๋ยวตั้งฉายาให้แล้วกัน เออ
เมืองนอกอะมันมีสนูปด็อกมันมีพิทบู เกี่ยวกับหมา เออของ
เราก็เลยเป็น เออ ชาวชาวเลย พี่ต๊อกก็เลยได้ผมก็ได้ฉายานั้นมา
แล้วผมก็ติดพี่ต๊อกมากตอนนั้นเนี่ยเราก็เริ่มชอบเพลงฮิปฮอปที่พี่ต๊อกเนี่ยเปิดให้ฟังทุกวัน
ชอบการแต่งตัวอยากจะเป็นเหมือนพี่เขาไปอยู่กับพี่ต๊อกเลย
อยู่กับพี่ต๊อกประมาณสองเกือบสามปีที่บ้านเขาเลยเขาชวนมาบอกเชามาอยู่กับพี่
มาอยู่กับพี่แล้วเดี๋ยวไปเรียนด้วยกัน เขาเป็นคนบ้าๆบอๆนะ
คือผมเรียกว่าเขาเป็นคนอินดี้ดีกว่า

ถูกต้อง คือบางทีกลางดึก
กลางดึกชวนผมออกไปวิ่งว่ะ
บ้านอยู่ หมู่บ้านเสนา เออใช่ใช่
เช้าใส่เสื้อผ้าไปเที่ยวพี่ไปวิ่ง
แล้ววิ่งหมู่บ้านรอบหมู่บ้านอะสี่ห้ารอบ
แล้วถึงจะกลับมาบ้านกลับมาบ้านก็มาเล่นเวทอีกโอ้โห

บอกเองยังไม่ต้องเพราะว่าพี่ต้องทำงานด้วย

ใช่พี่ต๊อกเป็นคนพาพี่เชาเข้าวงการ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ต๊อกกำลังดังมากแล้วก็
แล้วก็ได้เป็นปุ๊ระเบิดขวด
พี่ต๊อกได้เสร็จปุ๊บผมก็ยังอยู่กับเขาก็แต่งแรปอะไรกันทุกวันทุกวันทุกวัน
พี่เขาเห็นแบบว่าเราพอจะไปได้
ก็มีค่ายเทปเนี่ยมาติดต่อพี่ต๊อก
ให้ไปจะทำเป็นอัลบั้มให้กับเขา

พอลากพี่ไปเสร็จปุ๊บโปรดิวเซอร์ถามว่า

ตอนพี่ต๊อกบอกว่าผมติดสัญญาหนังอยู่
แต่ผมมีน้องชายคนนี้ จะลองดูไหมครับ
พี่ก็เลยไป cast ผ่าน ปรากฏว่า เออ
เป็นนัก ร้อง เส้น ใหญ่เส้น ใหญ่ถ้างั้น ดูดูดูจากดวงแล้วมีคนสนับสนุนไหมใช่ ก็คือแรป
เขามีไอ้ตัวราหูมาอยู่ในพบสหัชชะและเป็นมหาอุด
แปลว่าชาวจะต้องมีเพื่อนหรือใครที่ชักนำ
ไม่ใช่เป็นตัวตรงของคนที่เป็นเจ้าของเลย
เชื่อมโยงข้อที่สองเมื่อได้มาเป็นคนในวงการเมื่อไหร่นะ
จะมีพักพวกเพื่อนฝูงคราวนี้เพียบเลยมหาศาลทุกวงการ
ใครมาใครมาคบกับชาวจะเหมือนกับติดได้ความจริงใจ

ไม่ได้คบแบบหน้ากากพรุ่งนี้ว่างนะเดี๋ยวเจอกันไม่มี
พวกแบบอีกวันไม่ว่างแล้วอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้ก็

เขามาเป็นนักร้องแล้วทำไมเขาถึงไม่ดังตอนนั้นน่ะ

คืออย่างนี้นะปีสองร้อยสิบแปดในทางโหรศาสตร์มีราหูโคจรอยู่ราศีพิจิก
มีตำแหน่งเป็นมหาอุดแปลว่าใครเกิดในห่วงช่วงเวลา
พศสองพันร้อยสิบแปดโดยประมาณเนี่ยนะ มันมีเกณฑ์จะเป็นคนที่จะมาเป็นนักการเมืองได้
มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาเป็นคนดังมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงได้
มีคนที่จะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อยู่ในสายงานอะไรก็ตามที
แต่จะมีบารมีมีอำนาจมีคนรู้จักมากมายได้ อืม
แต่มันต้องรอรอบของจังหวะสิบแปดปีสามสิบหกปี

เพราะฉะนั้น ปีสองร้อยสิบแปดก็บวกไปสิบแปด

ยังไม่ยังไม่โตเกินไปแค่สิบแปดปีถูกไหม ฮะ
รอบที่สองก็ต้องสามสิบหกปีอายุสามสิบหกปี

เลยกระเทิบมาอีก อีกสิบแปดปี
ค่อยจะมาเห็นล็อตที่น้องแจ้งเกิดยังยัง
ยังแล้วเดี๋ยวปีสองร้อยหกสิบเลยสี่สิงหาคมเป็นต้นไปนะ
ราหูโคจรจากราศีสิงศ์เข้าสู่ราศีกรกฎทับกับดาวเสา

เกณฑ์โหรศาสตร์กล่าวไว้ชัดว่าพิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระสวราสุริยาต้องคูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่
เออ มา
ดวงพี่เริ่มเปิดตั้งแต่ตอนที่มดดำมาทักพี่
พี่เช้า พี่น่าจะดังนะน่าจะมีความแบบมีความสามารถน่าจะดัง
แต่ทำไมพี่ยังไม่เปรี้ยงสักทีเหมือนมีคนมากดไว้ ประมาณสักมกรากุมภามีนาเนี่ยในสามเดือนนี้ชาวๆจะมีงานทั้งใน
ประเทศและต่างประเทศที่ได้เงินก้อนใหญ่มากเลย

ดาวสุกคือดาวแห่งความรักเมื่อเป็นวินาศมักจะมีความรักแบบซ่อนรักซ่อนเร้น
ถ้าเปิดเผยเมื่อไหร่มักจะบันไลทุกที